ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ

จับได้แล้วคนร้ายมีฉายาว่า

ไปยืมรถวัดก่อเหตุ

สุดท้ายหนีไม่พ้นโดนจับนะคะครับย้อนเหตุการณ์นิดเดียว
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งสิบเจ็ดสิงหาคมนะคะคนร้ายใช้เครื่องพ่นไฟ
ตำบลท่าสาราอำเภอท่าสารานะคะ ได้เงินไป สามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
จับได้แล้วผู้ก่อเหตุค่ะนายอนุชาหนูน้อยอายุสามสิบสอง
เขามีฉายาว่าเป้วัดเทคนที่เสื้อสีส้มนะคะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าสารา
ไปจับได้ที่บ้านในตะมนต์ไทยบุรีของกลางค่ะ
เครื่องพ่นไฟที่ก่อเหตุถังแก๊สถังก๊าซออกซิเจน
รถกระบะสี่ประตูคันที่ใช้ก่อเหตุเลย
เงินสดนะคะที่เจอตอนที่ไปจับตัวเนี่ยมันหายไปเนอะ

เจอเงินสดแค่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท
ไปซ่อนอยู่ในลำโพงเก่าส่วนเงินที่หายไป หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามสิบ บาท
คือเจอเงินของกลางเนี่ยไม่ครบ
หลักฐานสำคัญที่จับในเป้ได้คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นี่ รถต้องสงสัย อีซูซุสี่ประตูสีเขียวทูโทนขับผ่านจุดเกิดเหตุไป
แล้วรถคันนี้ตำรวจไปตรวจสอบจนรู้ว่าเป็นรถของวัด
คันที่เอาไปก่อเหตุเนี่ยนะ ใช่เป็นรถของวัดน้องคิง

ตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าสาราเลยตามเจอรถ ครับ
แล้วก็ตรวจสอบลายนิ้วมือจนรู้ว่าอ๋อ นายอนุชาหรือเป้วัดเทชอบยืมรถวัดไปขับ
แล้วก็จนรู้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุเหตุการณ์นี้จริง
สุดท้ายเขารับสารภาพนะคะว่าเป็นคนก่อเหตุจริงและทำคนเดียวค่ะ
เหตุผลที่ก่อเหตุก็เพราะว่ามีปัญหาหนี้สินถูกฟ้องจากบริษัทไฟแนนซ์จนตรอกจริง
แล้วก็รู้ว่าจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดอับสายตาคนไม่ค่อยเยอะคนมองไม่ค่อยเห็น
แล้วก็ไม่นานมานี้ไปทำงานเป็นงานเชื่อมไปทำงานกับพ่อที่โรงเรียน
แล้วเห็นเลยว่าโอ้ยมันปลอดใส่ตาคนเลยไปเอาอุปกรณ์ของพ่อที่เป็นช่างเชื่อม
ช่างเชื่อมเหล็กเอามาใช้ ไปยืมรถวัดมาก่อเหตุ
เงินที่ได้มาบอกว่าไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแล้วก็ไปใช้หนี้
แต่ก็ยังไม่ทันได้ใช้หนี้เจ้าหนี้คนอื่นนะใช้หนี้ไปเจ้าเดียวเอง

จอดตรงไหนได้ตรงนั้นแล้วผ้าคุมสีส้มไม่ใช่ขโมยหลวงพ่อเขาเอามาอีกนะฮะ
ดูเหมือนเป็นเสื้อมาผูกคอไว้นะ สีส้มเลยเนี่ย

คือวันนี้ตำรวจก็นำตัวนายอนุชาผู้ต้องหาเนี่ยนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

แล้วก็เข้าไปใช้แก๊สเจาะกล่องเหล็กบรรจุเงินสด
คุณผู้ชมคะเขาใช้เวลาสองชั่วโมง

ทำไปเรื่อยจนเจาะได้เนี่ยนะฮะ
ชั่วโมงจนเอามือล้วงเอาเงินสดในกล่องเหล็กได้
ขนอุปกรณ์ไปหมดเลยนะปีนกำแพงกลับไปที่รถ
ขับรถหนีไปอย่างใจเย็น ไม่มีใครเห็นเขา ครับ
สุดท้ายตำรวจก็เนี่ยค่ะเจอหลักฐานนะคะ
แล้วก็รู้สาเหตุเพิ่มเติมว่าไม่ใช่แค่เป็นหนี้ไม่ได้อะไรหรอก
ติดพนันออนไลน์ไอ้หนี้เนี่ยมันมาจากพนันออนไลน์
ก็เบื้องต้นเขายังภาคเศษอยู่นะคะ
บอกว่าไม่ได้เป็นหนี้พนันออนไลน์เป็นหนี้หยิบยืมคนอื่นมา
แต่ทีนี้ไอ้เงินที่หายไปแสนเจ็ดกว่าเนี่ย
เอาไปไหนไหนบอกใช้หนี้เจ้าหนี้แค่คนเดียว